ของการบีบแตรส่งสัญญาณเตือนกันหน่อยอย่างที่ทราบทุกวันนี้แตรรถแทบจะเสียกันหมดแล้วค่ะ
ไม่เคยบีบค่ะนะมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่โคราชครับ
เธอไปเจอจักรยานยนต์ สามคันนะฮะ ขวางหน้าเบิ้ลคงเบิ้ลเครื่องขี่แบบโอ้โหเกะกะขวางหน้า
เธอก็บีบแกร่เพื่อขอทาง เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่เห็นทะเบียนใช่ไหม เหรอหักคอเออเท่ว่ะ อายุเท่าไหร่แล้วนี่

แล้วก็มีอีกสามคันตามกันมาเหมือนกับเป็นหัวหน้าแก๊งกับลูกน้องเนี่ย
ขี่รถกีดขวางถนนเบิ้ลรถเสียงดัง
อยู่อยู่ไปหยุดกลางถนน ผู้หญิงเจ้าของรถคนนี้ที่เขาขับมาเนี่ย
เขาก็ต้องบีบแตร่เตือนเพื่อขอทาง
เธอบอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจหาเรื่องเลยคุณเขียนมาสอน

ก็ต้องบีบแหละไม่งั้นเราจะขับรถไปต่อได้ยังไงนึกออกไหมคะ

แล้วหลังจากนั้นไอ้พวกนี้นะมันขี่ไล่ตาม
ขี่ไล่กวนขี่เห็นไหม
ขี่ไล่ตามขวางหน้าปาดหน้าปาดหลังปาดท้ายปาดข้าง
ทั้งสามคันกับไอ้หัวหน้าแก๊งอีกหนึ่งคันนะครับ
จนเธอบอกว่าไม่ไหวแล้ว
เพราะมันไล่ตามไปสองกิโลเมตร

เกิดเธอเบรกไม่ทันพุ่งชนมันอีกซวยอีก
เห็นไหมสองกิโลเมตรถึงสถานีตำรวจ

ตำรวจเขาก็ใจดีนะเขาก็ไปส่งให้ถึงบ้านเพื่อความปลอดภัย
ตอนที่ไปเจอพวกนี้เจอที่ถนนมหาดไทยอำเภอเมืองนครราชศรีมานะครับ
โอ้โหเธอก็เอามาโพสต์ลงในสังคมออนไลน์นะ
แล้วก็บอกว่าบีบแตร่เตือนเหมือนเขาด่าเลย ถึงตามหาเรื่องเขา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปยังผู้เสียหายนะครับล่าสุดตอนนี้เจอตัวไอ้พวกก่อเหตุแล้วนะครับ
บอกว่ากำลังเจรจากันอยู่ บีบแตรไม่ได้จะให้ทำยังไง
ก็ขวางถนนขนาดนั้นน่ะก็ต้องบีบแร่นั่นแหละ ค่ะ ใช่ครับ